มาดูต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะฝากชีวิตรักครั้งนี้ไว้กับใครได้บ้างนะคะ

บอกงี้ก่อนพี่แจ๊คใจอ่อนรับเงินขวัญถุงจากพี่เอสุภาชัยยอม
ปลดล็อกอินสตราแกรมกลับมาเป็นสาธารณะตามเดิม
แฟนคลับพี่อ้ำก็ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะว่าพี่อ้ำน่าจะอารมณ์ดีแล้วแน่เลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเราไปเห็นนะคะหนึ่งในเพื่อนสนิทของพี่อ้ำค่ะ
ภาพมาภาพมาภาพนี้เลยนะคะ
ส่องไปหน้าเหมือนนะคะไม่ใช่เหมือนอย่างเดียวคือใช่เลยค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่เลิกกัน
ว่าเขาตอนนั้นเขาคิดกักกันเนาะศึกษาดูใจกัน
ตอนนี้เป็นภาพนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นการกลับมาร่วมเฟรมกันเป็นครั้งแรก
แม้ว่าจะมีเพื่อนนั่งขั้นกลางระหว่างคุณอ้ำคุณพกบ้าง